ทีมข่าวรถปลดทุกข์ของเราคือตระเวนดูเรื่องของน้ำท่วมอยู่บริเวณนั้น
ก็มาเจอมาเจอชาวบ้านที่มาร้องทุกข์เหมือนกันนะครับ
ชาวบ้านบอกคลองสองพี่น้องตอนนี้
ในช่วงที่น้ำมาเขาไม่ได้มาเฉพาะน้ำ

จนตอนนี้เต็มคลองนะครับ

ก็เลยอยากให้หน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือดูแลและแก้ไขปัญหานี้หน่อยนะครับ
อย่างที่บอกไปว่าทีมข่าวรถประทุงเราก็ตระเวนดูเรื่องของน้ำท่วม
ในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีแล้วก็ไปยังอำเภอสองพี่น้อง

บอกว่าตอนนี้ผักตบชาวาเยอะมาก
อยากให้หน่วยงานเข้ามาเก็บกู้หน่อย
ทีมข่าวได้ลงพื้นที่ไปที่วัดดงตาน
อยู่ที่หมู่หนึ่งตำบลบางพลับอำเภอสองพี่น้อง
ซึ่งบริเวณหน้าวัดอย่างที่เห็นเนี่ยคุณ

มันเต็มต้นมันใหญ่มันสูงด้วยนะฮะ
ก็เป็นคลองสองพี่น้องครับ
ทีมงานไปถึงก็ทำเสียงเหมือนคุณอาริยานี่แหละ
มองไม่เห็นน้ำเลยมีอยู่ตรงนู้นน่ะ
เยอะขนาดนี้เลยฮะเต็มไปด้วยผักตบในน้ำนะครับ

จนคนสามารถลงไปเดินเล่นได้แล้วนะฮะ
ซึ่งสาเหตุก็คือคลองแห่งนี้รับน้ำมาจากหลายที่
ไม่ว่าจะเป็นจากคลองโพพระยาหรือว่าจากจังหวัดกาญจนบุรี
มวลน้ำก็ได้พัดเอาผักตบชาวามาด้วยทีละเล็กทีละน้อย
ซึ่งแต่เดิมผักตบไม่เยอะขนาดนี้
แต่พอไม่มีใครสนใจใช้เวลาไม่นานผักตบเขาก็สะสมอยู่ตรงนี้
แถมยังขยายพันธุ์จนแน่นเต็มคลอง

ซึ่งชาวบ้านบอกว่าอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างกรมชลประธาน

เพราะว่าตอนนี้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อน

และถ้าไม่ได้รับการแก้ไขก็กลัวว่าน้ำจะเน่าเสีย
ก็จะเป็นปัญหาใหญ่ตามมาอีกนะครับ
ของ ชีวิตและสิ่งแวดล้อม เวลาน้ำเน่าเสียก็ทางเทศบาลก็ ปั๊มน้ำขึ้นไม่ได้ เพราะผักตบเนี่ยตามน้ำในเทศบาลสองพี่น้องไปยันโรงพยาบาล
ยังอะไรก็ใช้น้ำไม่ได้เพราะไปทำน้ำปลาปลา
น้ำก็ระบายไม่สะดวกมันก็จะเอ่อขึ้นที่พื้นที่การเกษตรของชาวบ้าน
ต้องการให้มาช่วย เอาสวะที่ติดแน่นในลำคลองสองพี่น้องนะครับ
ออกไปน้ำจะได้เดินสะดวก
นอกจากเรื่องของอยากให้น้ำเดินสะดวกแล้วนะครับ
อย่าให้เอาสวะอย่าให้ผักตบออกไปแล้ว

เพราะว่าเป็นห่วงเมื่อมีน้ำไหลแรงสะพานข้ามคลองก็จะได้รับผลกระทบโดยตรง
กลัวว่าผักตบจะไปดันคอสะพานแล้วมันจะชำรุดเสียหาย
เพราะว่าสะพานมีอายุมากถึงยี่สิบเอ็ดปีแล้วนะครับ
ซึ่งจะทำให้ชีวิตของชาวบ้านเกิดความยากลำบากไปมากกว่าเดิมนะครับ
และที่ออกมาเรียกร้องก็เพราะอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เข้ามาเก็บกู้ผักตบออกไป
เพราะจะทำให้ปริมาณที่ตำบลบางพลับที่เราได้เสนอไปก่อนหน้านี้ลดน้อยลง
เพราะชาวบ้านในเมืองก็สงสารชาวนาเช่นเดียวกันนะครับ
คือน้ำมันจะได้ระบายออกไปได้ง่ายด้วยนะครับ
ทางรถปลดทุกข์เลยเป็นกระบอกเสียงแทนชาวบ้านให้ชลประทานได้เข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านทั้งที่ตำบลบางพลับ แล้วก็ในตัวอำเภอสองพี่น้องด้วยนะครับ